ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่จำนวนผู้ที่รักษาหาย
เยอะกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
นั่นถือว่าบวกลบแล้วเราได้กำไร
แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับทางสบคบอกว่า
ชะล่าใจไม่ได้อย่าเพิ่งไปประมาท
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด๑๙
หรือสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
กลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบแปด ราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เจ็ดรายนะฮะ
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่ง
ไปสถานที่ชุมชนนะฮะ

เป็นบุคลากรทางการแพทย์สามรายนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐสามราย
โดยทั้งหมดกลับมาจากอินโดนีเซีย
คนนี้ไปรักษาอยู่ในพื้นที่ที่สตูนสอง
แล้วอยู่ในโรงพยาบาลที่จังหวัดยาลาหนึ่ง
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ที่รักษาหายเจ็ดสิบรายนะครับ
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองศพนะฮะผู้เสีย
ตอนนี้รวมเป็นสี่สิบศพแล้วนะครับวันนี้เรารักษาหายเจ็ดสิบมีป่วยใหม่
เท่ากับว่าเราได้กำไร
ก็ขอให้รักษาหายมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยทุกวัน
แล้วก็ไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มอีกนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตสองศพวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะนับก็จะเป็นรายที่๓๙
คนนี้เป็นชายเป็นชาวไทยอายุห้าสิบหกปี
มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
รายก่อนหน้านี้ แล้วเขาคนนี้เริ่มป่วย
เมื่อเจ็ดมีนาคมเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
จังหวัดสมุทรปราการเมื่อสิบสี่มีนาคม
ด้วยอาการไข้สูงไอหอบเหนื่อย
วันที่ยี่สิบสามมีนาคมเหนื่อยหอบมากขึ้น
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วเสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคม
อีกรายหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตถือว่าเป็นรายที่สี่สิบของไทย
เป็นผู้ชายชาวไทยอายุสี่สิบสามเป็นพนักงานบริษัท
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานไตวายเรื้อรังแล้วก็ไขมันในเส้นเลือด
ผู้ชายคนนี้เริ่มป่วยตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคม
เข้ารักษาในโรงพยาบาลสามสิบเอ็ดมีนาคม
ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพหลังจากพบแพทย์
มาพบแพทย์อีกครั้งในโรงพยาบาลเดิมคือห้าเมษายน
แล้ววันนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ถูกวินิจฉัยว่าปอดติดเชื้อ

เมษายนอาการแย่ลงแล้วเสียชีวิตเมื่อสิบเอ็ดเมษายนด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะครับ
ณปัจจุบันเท่ากับว่าเรามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ
เสียชีวิตไปสี่สิบเท่ากับยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะลดลงแต่ไม่อยากให้ดีใจนะครับ
เพราะในบางประเทศมีบทเรียนมาแล้วว่า
จำนวนผู้ป่วยลดลงดูเหมือนจะดีขึ้นแต่อยู่ดีกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
นะฮะซึ่งจากการพยากรโรคนะฮะโรคโควิดสิบเก้า
น่าจะอยู่กับเราประมาณสามถึงสี่เดือน
ยังไม่อยากให้ผ่อนคลายกันมาก
เห็นตัวเลขแล้วดีใจแล้วก็ทำตัวได้เหมือนปกตินะครับ

อย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำคือ
สถานการณ์ในประเทศเรา ล้อมรั้วเราดูแลกันอย่างภายในได้อย่างดี
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ต่างประเทศ สีแดงเต็มไปหมดนะครับ
มีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ถึงแม้ลดลงแล้วก็ยังกระดกขึ้นไปใหม่อีก
สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเลย
เพราะฉะนั้นเราอยู่ในแวดล้อมสถานการณ์ของการติดเชื้อ
ซึ่งเป็นเส้น พุ่งตรงขึ้นไปเนี่ยเส้นชันอยู่ของทั่วโลกนะครับ
สิ่งที่เราได้ก็คือบ้านเราเท่านั้นที่เป็นอย่างนี้
คุณหมอวิศนุบอกเลยว่าคุณหมอทวีสินเนี่ยบอกเลยว่า
คือทั่วโลกตัวเลขน่าเป็นห่วงจริงนะคะคุณภาคภูมิ
เพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยทั่วโลกหนึ่งล้านแปดแสนกว่าคนแล้วนะ
แล้วตัวเลขเป็นกราฟพุ่งสูงเหมือนคุณหมอทวีสินบอก
คือพุ่งสูงขึ้นทุกวันถึงแม้บ้านเราตัวเลขจะค่อนข้างน่าพอใจ
แต่พอเปรียบเทียบกับทั่วโลกแล้วโอ้โหยังไว้วางใจไม่ได้อะ
อย่าเพิ่งกาดตกใช่นะต่อให้แบบโอ้โหรักษาจนคนสุดท้ายหาย
ผ่านไปอีกสิบสี่วันไม่มีใครติดเชื้อใหม่ก็จะกาดตกไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวแบบโอ้โหเอาละสบายแล้วหายแล้วทีนี้โอ้โหมาอีกในยุ่งเลยใช่ไหม
เกือบสองล้านคนที่ติดเชื้ออยู่ทั่วโลกเนี่ยในจำนวนประเทศเนี่ยแค่ประมาณ๑แปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศนะฮะ
เพราะว่าระหว่างที่แถลงข่าวเนี่ยนักข่าวก็ถามคุณหมอทวีสินนะว่า
พอเห็นตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ลดน้อยลงแบบนี้
จะให้มาทำงานที่บริษัทอะเพราะว่าตัวเลขมันน้อยลงไง
นักข่าวถามเลยนะว่ามันมีคุณหมอเลยบอกว่าอย่าพึ่งเลย
ใช่ฮะต้องเข้มงวดกันต่อไปนะฮะใจเย็นนะอดทนมาได้ขนาดนี้แล้ว
ใช่นะอดทนต่อไปก่อนเอาให้ดีที่สุดให้มันแบบมั่นใจที่สุดก่อนนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่ฝ่าฝืนแล้วถูกดำเนินคดีเจ็ดร้อยเจ็ดรายนะฮะ
ตักเตือนไปหนึ่งร้อยสิบสามรายอันนี้คือออกมาโดยไม่มีเหตุจำเป็นไม่มีเหตุอันสมควรนะฮะ
ไม่มีเหตุสมควรมากมากผิดแน่เขาก็ดำเนินคดีค่ะอ่าอะไรที่ดูแล้วเออ
ก็ผ่อนปลนได้ก็ตักเตือนกันไปแล้วก็มีผู้ที่ออกมาแบบเพื่อชุมนุมมั่วสุมเลย
มาเล่นพนันมาดื่มสุรามาเสพยาเสพติดอันนี้ถูกจับไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าราย
ทีนี้ค่ะพอตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ลดน้อยลงแบบนี้ค่ะก็เกิดคำถามค่อนข้างเยอะว่ามาตรการ
จะผ่อนปลนลงมาได้บ้างไหมเช่นเรื่องของร้านเสริมสวยร้านทำผม
ที่วันก่อนเราเล่าข่าวไปว่ามีบางพื้นที่บางจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวอาจจะเปิดบริการ สิบหก เมษายนนี้จำได้ไหมคะ
คือวันนี้นักข่าวก็ถามในการแถลงทางโฆษกสบคบอกว่าเดี๋ยวขอประเมินสถานการณ์ก่อน
คือวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมประชุมนะคะที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คือท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าคือการประชุมหลักๆนะตอนนี้ก็คือจะให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกัน
คุยกันเรื่องของมาตรการเยียวยา มาตรการเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า
จะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมออกมาได้อีกบ้างไหม
ที่ต้องคุยกันว่ามาตรการที่เข้มงวดตอนนี้ค่ะจะมีอะไรผ่อนปลนได้บ้างหรือเปล่า

นี่คือบรรยากาศการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบรัฐบาล
เบื้องต้นวันนี้นายกรัฐมนตรีใช้โอกาสในวันขึ้นปีใหม่ไทย
อวยพรให้คณะกรรมการสบคทุกคนประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา
และขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
คือนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมได้ประเมินสถานการณ์

ภาพรวมก็คือตอนนี้ทั่วโลกประสบปัญหามากกว่าที่คาดการเอาไว้
ดังนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกำหนดนโยบายในการแก้ไข
และเยียวยาผู้ได้รับความเดือดร้อนให้ได้ผลให้ได้มากที่สุด
นอกจากจะใช้มาตรการพิเศษตามแนวทางที่กำหนดไว้
ก็มอบหมายให้กระทรวงการคลังไปพัฒนาแนวทางในการช่วยเหลือแนวทางอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ทุกฝ่ายประเมินร่วมกันในภาพรวมนะคะ
ว่าที่ผ่านมามีผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้างจากมาตรการต่างที่ได้ออกไปค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่แย่ที่สุดมีอะไร
มาตรการผ่อนสั้นผ่อนยาวอนุโลมเข้มงวดในเรื่องไหนจะมีอะไรปรับลดหรือเพิ่มเติมบ้างตรงนี้
ต้องมีการหารือร่วมกันเพราะว่าทุกอาชีพได้รับผลกระทบหมดณตอนนี้
อาชีพขอเลยบอกว่าอนุโลมได้ไหมขอเปิดให้บริการได้ไหม
เพราะโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วเช่น ร้านตัดผมช่างตัดผมช่างเสริมสวยอะไรแบบเนี้ยหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเดี๋ยวขอหารือกันก่อนนะคะกระทรวงมหาดไทยจะเป็นกระทรวงหลักในการประเมินเรื่องนี้นะคะ
ว่าจะอนุโลมให้เปิดได้หรือเปล่าอย่างบางจังหวัดที่ให้อำนาจอยู่แล้วแหละ
แต่ละจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถมีอำนาจในการตัดสินใจ
เรื่องของมาตรการต่างเหล่านี้และบางจังหวัดบอกว่าอยากจะเปิด สิบหก เมษายน
ในที่ประชุมสอบคอบอกว่าเดี๋ยวขอประเมินก่อนว่าจะเปิดได้จริงหรือเปล่านะคะ
คือถ้าสถานการณ์เลวร้ายลงไปมากกว่านี้จะต้องพิจารณาให้ครอบคลุมทุกมิติ

ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ไม่ประชุมพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวจะเลื่อนไปก่อนไปเป็นวันพุธที่สิบห้าเมษายนแทน
เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนบวกสามสมัยพิเศษ
ก็จะหารือกันว่าด้วยเรื่องของโรคโควิดสิบเก้านี่แหละค่ะ
แต่จะเป็นการประชุมกันผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าโดยตรงเขาก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ไปอย่างเข้มข้น
ส่วนหน่วยงานอื่นก็ต้องดูล่วงหน้าด้วยท่านนายกบอก ว่าถ้ามันเบาลงจะช่วยเหลือกันยังไงแต่ถ้า ใช่ต้องมีการประเมินอะ